ซึ่งผู้ที่ออกมาเปิดโปรงเรื่องนี้ก็คือดิวอริสราดาราสาว
ซึ่งวันนี้ค่ะก็ได้มาจากต่างประเทศมาให้ปากคำที่สอทแล้วนะคะ
หลังจากสอบสวนดิวเนี่ยตำรวจก็ยืนยันบอกว่ามีการออกหมายจับเพิ่มค่ะ
ให้ปากคำก่อนใช่ไหมครับ ไม่ไม่แล้ว ใช่ค่ะแล้วก็คุย จะมีการ
สัมภาษณ์หน่อยนะครับคุณดิว
ข่าววิ่งวุ่นเลยนะคะคุณนัทพงศ์วันนี้
ก็ต้องไปตามดิวอริสราด้วยนะคะ
เพราะว่าวันนี้มาให้ปากคำคดีเว็บพ
ตัวคุณดิวเองเนี่ยยังตกใจเลยว่าโอ้โหทำไมนักข่าวมาเยอะจังเลย

ไปให้ปากคำกับพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการสอท.

ให้ปากคำเพิ่มเติมจนครบทุกมิติ
พอลงจากห้องสอบสวนมาพบกองทัพสื่อมวลชนดิวบอกว่า

เพราะว่าอยู่ในสำนวนแล้วก็ไม่ถ นัดด้านกฎหมายด้วยstep ของมัน

เพราะฉะนั้นขอให้สื่อติดตามข้อมูลจากฝั่งตำรวจดีกว่า
ถือเป็นการปลดล็อกความรู้สึกที่ติดอยู่ในใจ
ส่วนคดีทำร้ายร่างกายตอนนี้อยู่ระหว่างปรึกษาทนายความ
เพื่อดำเนินการเนื่องจากคดียังไม่หมดอายุความค่ะ
ก็คือในเรื่องในเรื่องความทั้งหมดอะค่ะที่ดิวได้ได้ได้แจ้งไป
ก็ตามที่เคยให้ไปเลย
อะไรทำให้คุณดิวมั่นใจคุณเบ้นอยู่หัวหัวระดับของเว็บมาเก๊า
ลองไปถามคนอื่นที่เขาอยู่ในวงนี้เขาก็คงรู้กันหมดแหละ
มันก็เนาะก็ประมาณนึงอะ
ก็รู้สึกก็รู้สึกสบายใจขึ้น
แล้วก็ถามว่าถามว่าในวีควีคนั้นหลังจากที่พูดอะเราก็รู้สึกแย่ไปเลยนะอาทิตย์หนึ่ง
แต่มันก็เหมือนเป็นการทลาย ความรู้สึกบางอย่างที่มันมีอยู่ตลอดในใจแหละ
ส่วนกรณีสี่พี่น้องตระกูลบอใบไม้ที่ถูกจับกุมไปสองคน
ดิวยืนยันบอกไม่รู้รายละเอียดนะคะ
ไต้หวันก็เป็นการสอบสวนเบื้องต้น
แล้วไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดทางคดีที่เกิดขึ้นในไทยด้วย
แต่สำหรับคดีมาเก้าแปดแปดแปดเนี่ยนะคะ

พอสอบปากคำดิวในวันนี้เนี่ย

ออนุมัติหมายจับผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ออกหมายจับไปอีกหกคน
เป็นชายสองหญิงสี่ค่ะ